การเมืองกันหน่อยดีกว่านะคะพักเพื่อไทยเนี่ย
เขาจัดอีเวนต์ใหญ่ในธีมว่าครอบครัวเพื่อไทยบ้านหลังใหญ่หัวใจเดิมนะคะ

เวทีนี้คุณแพทองทานหรือว่าคุณอุ้งอิ๊งเนี่ยนะคะ
ก็บอกว่าเดี๋ยวเธอจะทวงคืน สิบสี่ ล้านเสียง
นำทัพเพื่อไทยชนะเลือกตั้งด้วย
อันนี้มันจะไปตรงกับกระแสข่าวที่บอกว่า
คืออาจจะเป็นแคนดิเดตนายกคนต่อไปหรือเปล่า
นี่นะคะนางสาวแพทองทานชินวัฒน์ประธานคณะที่ปรึกษา
ด้านการมีส่วนร่วมและนวัตกรรมของพรรคเพื่อไทย
ขึ้นเวทีค่ะที่เวทีครอบครัวเพื่อไทย
บ้านหลังใหญ่หัวใจเดิมจังหวัดอุดรธานี
หลังได้รับการประกาศให้เป็นหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทย
บนเวทีนี้นางสาวแพทองธารก็บอกว่าหลายเหตุการณ์ที่ผ่านมา

ตลอด ยี่สิบสาม ปีบนเส้นทางการเมืองของพรรคเพื่อไทย

และก็ขอพูดด้วยความภาคภูมิใจว่า

เพราะเคยเป็นรัฐบาลที่ผลิตนโยบายที่ทำได้สำเร็จ
เป็นพักการเมืองที่จัดตั้งรัฐบาลได้พักเดียว

และหลังจากครบวาระแล้วยังสามารถได้รับชัยชนะอีก
แต่ก็ยอมรับว่ามีข้อผิดพลาดอยู่บ้าง

สร้างการมีส่วนร่วมให้คนหลายรุ่นทำงานร่วมกัน

ต้องเป็นแก่นำจัดตั้งรัฐบาลให้ได้
ระบอบพระเด็จการต้องหมดไปอะค่ะ
เขาบอกว่าพักเพื่อไทยเนี่ยมีนโยบายที่ช่วยเหลือประชาชนนะคะ

คือมีเยอะเลยนะก็รอเพียงเวลาที่เหมาะสม
หมายก็คือจะต้องชนะการเลือกตั้ง

ครอบครัวเพื่อไทยบ้านหลังใหญ่หัวใจเดิม
ก็อย่างที่บอกไว้ว่าเขาตั้งเป้าไว้แล้วนะ
จะเอา สิบสี่ ล้านเสียงนะคะที่เคยทำเอาไว้นั่นเอง
ส่วนประเด็นคำถามแหมอยากรู้กันเหลือเกิน
ของพรรคเพื่อไทยหรือไม่ฟังคำตอบค่ะ
เคยให้สัมภาษณ์มาว่าเรายุบสภาก่อนเดี๋ยวว่ากัน ตอนนี้อย่างที่เคยได้พูดไปนะคะว่า
ทุกคนในพรรคเพื่อไทยพร้อมที่จะทำเพื่อประเทศชาติ ถ้าเราได้มีโอกาสได้จัดตั้งรัฐบาล
เป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลเนี่ย

เพื่อให้ประชาชนเพื่อแก้ไขปัญหาของประชาชน
เพื่อขจัดความฝืดเคืองทางเศรษฐกิจให้กับพี่น้องประชาชน

จากคำพูดก็ทำให้เราคิดได้เหมือนกันนะคะ
นักข่าวก็เลยถามไปถึงนุ่นด้วย
คุณทักษิณชินวัฒน์ที่จะกลับประเทศไทย
คิดว่าคุณพ่อต้องกลับมาเลี้ยงหลานไม่ได้เกี่ยวกับพักนะคะ
แต่ยอมรับว่าทุกเรื่องอยู่ในชีวิตที่ปรึกษานายทักษิณมาโดยตลอด
และวันนี้สิ่งสำคัญที่สุดก็ไม่ใช่คุณพ่อว่าจะกลับบ้านหรือเปล่า
แต่ว่าเป็นปัญหาปากท้องเศรษฐกิจของประเทศค่ะ